ซึ่งเมื่อวานนี้นะเจ้าหน้าที่ไปจับกุมได้อีกหกคน

แล้วหุยกันมาแบบกี่รอบไม่รู้ต่อกี่รอบเวลาที่อ่านข่าวนี้
ทรัพย์สินนะทองทองแท่ง
คือมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยเลยนะ

เดี๋ยวดูค่ะว่าที่ไปตรวจค้นเนี่ยเจออีกเท่าไหร่

คือตอนที่ตำรวจกองปราบเข้าจับกลุ่ม
จับกลุ่มนายบุญส่งนายบุญเหลือ
นายธนกฤษนายบัณฑิตนายนัทพัฒน์
ใครอะเป็นอดีตพระลูกวัด วัดป่าธรรมคีรีค่ะ
แล้วก็ยังมีคนขับรถตู้อีกหนึ่งคนก็คือนายบุญศักดิ์
แปลว่ารวมแล้วเนี่ยหกคนนะ หกคนนี้โดนเรื่องความผิดฐานครับ
เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต
เป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต
และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วก็รับของโจรค่ะทีนี้ การจับกลุ่มเนี่ย
สอบปากคำไงอดีตพระหมอจำได้ใช่ไหม
อดีตเจ้าอาวาสวัดเนี่ยคือนายวุฒิมาก็ให้การบอกว่า
เอาเงินของวัดเก้าล้านไปซื้อทองคำ
ที่เอาไปซื้อเนี่ยทำตามคำสั่งของทางฝั่งอดีตพระคมนะ
เสร็จแล้วปั๊บซื้อทองมามาเก็บไว้ในตู้เซฟในกุฏิ
หลังจากนั้นหลังจากที่ทางฝั่งอดีตพระคมถูกจับได้เนี่ย
ก็ยังมีการขอยืมมือถือของตำรวจ
และอดีตพระคมก็อ้างว่าเดี๋ยวจะโทรไปหาญาติ
ให้เอายาเนี่ยยาประจำตัวเนี่ยมาให้แต่ปรากฏว่าเป็นการเอาโทรศัพท์
แอบสั่งให้พระลูกวัดห้ารูปเนี่ยช่วยกันขนย้ายเงินสด
แล้วก็ทองคำไปซ่อนตามจุดต่างของทางวัด
ไม่ว่าจะไปซ่อนในป่าไปฝังดินเอาไปซ่อนเอาไว้ในอะไรแท้งน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้การซ่อนทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยก็กระจายไปในหลายจุดนะ
ในของพื้นที่วัดสามสิบเจ็ดไร่กระจายไปหมดเลย
ตำรวจก็มีการไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจยึดมาได้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
จำแนกเอามาตั้งตั้งโอ้โหดูสิแบกเป็นแบบลังมาแบบนี้คุณผู้ชม
เงินสดเนี่ยเจ็ดสิบหกล้าน

เอามาจากห้องของอดีตพระคมกับอดีตพระหมอซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาส
แล้วไม่ใช่แค่เงินสดอย่างเดียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ

ใช่ทองรูปภัณฑ์ทองคำแท่งทองคำแผ่น
ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนะคะมูลค่าประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท

กุฏิด้วยแท้งน้ำด้วยใต้พื้นดินขุดฝังเอาไว้

จากของที่ไปตรวจยึดมาได้คุณผู้ชมมาดูการให้การของผู้ต้องหาทั้งหกคนที่คุมตัวมาได้หน่อย ค่ะ
พวกเขาให้การภาคเศษนะภาคเศษก็คือรับครึ่งหนึ่งไม่รับครึ่งหนึ่ง
เขายอมรับว่าพวกเขาเนี่ยร่วมกันนำทรัพย์สินมีค่าต่างของวัดไปไปซ่อนจริงตามสถานที่ต่างๆรอบวัดนั่นแหละที่เจอกันเนี่ยนะ
แต่ที่เขาทำไปทำตามคำสั่งของอดีตพระคมนั่นแหละ
แล้วตอนนั้นพวกเขายังไม่ทราบว่าที่อดีตพระคมมีคำสั่งให้เอาของไปซ่อนมีเจตนาอันใด

ไม่เชื่อ เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อครับ เออ ค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมว่าได้เอาทรัพย์สินไปไว้ที่อื่นอีกหรือเปล่า
แล้วก็พบเพียงว่ากำลังนำทรัพย์สินซึ่งส่วนใหญ่เป็นเงินสดใส่รถตู้แล้วไปไว้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ห่างจากวัดสักสิบกิโลเมตรแต่ว่าไปยึดมาได้ก่อนครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของการตรวจค้นนี่แหละนะคะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ดูอันนี้หน่อยละกันเพราะว่ามันก็มีความเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวยงกับข่าวนี้
ซึ่งนายทหารคนนี้เนี่ยเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร
ก็มีคำสั่งออกมาแบบนี้ประกาศให้ออกจากราชการนะคะ
แล้วก็ให้ถอดออกจากยศทหาร
มีการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยพรทุกชั้นตรา
แล้วเหตุผลของพระบรมราชองค์การปลดข้าราชการผู้นี้เนี่ย
ก็คือประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
มีพฤติการเป็นข้าราชบริพารในพระองค์
แล้วชักชวนบุคคลอื่นที่ไม่ดี เข้ามาหลอกลวงในราชสำนัก อืม

แล้วก็ส่งผลให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเอง